คลิประทึกคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ก่อนปิดเบรก

รถไหลน่ากลัวมากคือไม่ได้

ไม่เหมือนว่า โอเคค่ะ รถ ไหลค่ะคุณผู้ชมรถไหล
แล้วไหลไม่ได้ไหลแบบเกียร์หลังไม่ได้ไหล ถอย ไปด้วยนั่นน่ะสิ
คือไหลแบบเกียร์หน้าแล้วก็งง
นี่คือเหมือนคนกำลังขับรถเลยนะคะ ดูตอนแรก ไม่รู้ ใช่ คล้ายมาก
พอเห็นคนวิ่งตามรถเท่านั้นแหละก็รู้แล้วว่ามันไม่มีคนขับ
ลักษณะเหมือนมันไม่ได้เป็นเนินแบบทางลาดลงด้วยเนาะ
ค่ะเนี่ยเนี่ยมาคุณตา
คุณตาเอ้ย กลัวคุณตา โดนรถชน วิ่งตามรถ

คลิปนี้ทำเอาหลายคนก็ ตกใจ ไปตามๆกัน ตกใจเนาะ อืม

ใช่คือหลานก็ตกใจเหมือนกัน
ในคลิปเนี่ยหลานร้องไห้ด้วยนะคะ

คุณตาเป็นอะไรแล้วรถไปยังไงนะคะ
อุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน
คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่บันทึกได้จากกล้องวงจรปิด
ที่คุณตาเจ้าของรถจะวิ่งตามกลับไปขึ้นรถกลางถนน
ซึ่งจังหวะดังกล่าวหลานชายที่มาด้วยกันกับคุณตา
ก็วิ่งตามคุณตาออกไปบนท้องถนนจนเกือบจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ
โชคดีที่มีผู้อยู่ในเหตุการณ์ช่วยจับเอาไว้ได้
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดกาลสิน
ก็ได้เดินทางไปสอบถามข้อมูลที่ร้านกาลสินบ้านช่าง
โดยนายวิรัตคล่องการอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เจ้าของร้านผู้เผยคลิปวินาทีระทึก
ก็ได้บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเร็วมาก
โดยเกิดช่วงเวลาเกือบสี่โมงเย็นของวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
ขณะที่คุณตาและหลานชายก็มาซื้อขนมที่ร้านค้า
รถเก๋งเริ่มเคลื่อนออกจากที่จอดเดิม
ขณะนั้นเนี่ยยังไม่มีใครสังเกตเห็นนะคะ
จากนั้นเมื่อคุณตาซื้อของเสร็จกำลังจะกลับไปที่รถ
เห็นว่าอ้าวรถไม่ได้จอดอยู่ที่เดิม
ตอนแรกจอดอยู่ ใน ซอยอะรถ หาย รถ หาย ไหลไปไกลมากนะ
ไหลไปไกลมากนะคะคุณตาก็ตกใจค่ะ
ก็เลยรีบวิ่งไปหารถที่กำลังข้ามแยกไป
โดยก็มีหลานที่ใส่ชุดนักเรียนยืนมองตาม

ก็ตกใจแล้วก็งงกันอยู่นะคะ
อ้าวรถไปไหนคุณตาวิ่งไปแล้ว
จากนั้นหลานที่ยืนมองตามคุณตาก็ร้องไห้ด้วยความตกใจ
กลัวแหละเด็กงงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นคุณตาวิ่งไปไหน
ปกติเวลาแบบนี้จะคุณตาหรือพ่อแม่หรือผู้ใหญ่
ก็ตามเวลาเด็กที่มาด้วยเห็นผู้ใหญ่ที่ตัวเองมาด้วยไปไหน
เขาจะเดินตามแล้วเขาจะวิ่งตาม

ลูกเดินตามพ่อแล้วพ่อไม่รู้แล้วลูกโดนรถชนอย่างนี้
นะคะเหตุการณ์นี้ น้องเขายังเด็กนะคะน้องเขาก็น่า
เนี่ยวิ่งออกมาจากร้าน นะคะตกใจเหมือนกันแล้วทีนี้น้องก็เลยสุดท้าย
เนี่ยคุณตาก็อันตรายแล้วนะแต่น้องเนี่ย เชื่อว่า ใช่
ต้องขอบคุณมอเตอร์ไซค์สองคนนี้ มาก ขอบคุณจริง ๆ แบบจริง ๆ เลยเนี่ย
เขาก็รีบวิ่งตามออกไปเขารู้สึกว่าโดนทิ้งไง กลัว
กลัวว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเลยรีบวิ่งตามไปนะคะ
วิ่งไปหลายคนเนี่ยเห็นตามไปแล้วว่าน้อง

เจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงค่ะก็ตะโกนดังลั่นเหมือนกัน

คือผู้ชายคนเสื้อสีส้มวิ่งตามออกมาจากร้าน
ตะโกนบอกให้มอไซค์ช่วยจับน้องให้หน่อย

ขอบคุณทุกคนในเหตุการณ์นี้จริง
คือสติสำคัญมาก ๆ นะคะ ก็ถ้า
ที่ใส่เสื้อแดงนี่แหละก็วิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็มองเห็นคนที่ขับรถจักรยานยนต์ก็บอกให้ช่วยอีกแรงค่ะ ส่วนผู้หญิงอีกคนนึงก็ขับรถฟอร์จูเนอร์สีขาวก็ลงมาช่วยดูแลเด็กอีกที นึง ค่ะ อานี่

แต่ว่าหลังจากนั้นคุณตาก็รีบพาน้องขึ้นรถกลับบ้าน
ก็โล่งอกผู้คนที่พบเห็นก็โล่งอกไปนะคะ
ซึ่งนายวิรัตเนี่ยบอกว่าตอนแรกตัวเองคิดว่า
มีคนมาขโมยรถของคุณตาไป

นึกว่าเฮ้ยมีคนมาขโมยหรือเปล่ามันเหมือนไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่คิดว่ารถจะเคลื่อนที่ไปเองเพราะเป็นพื้นที่ต่างระดับ
ส่วนรถเกิดเคลื่อนตัวไปได้เองยังไงเนี่ยยังไม่ทราบ
แต่ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากระบบเกียร์นะคะ
ก็เลยฝากเตือนผู้ขับรถทั้งระบบเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้
บอกว่าทุกครั้งควรสำรวจการเข้าเกียร์ก่อนลงจากรถ
เพราะอาจจะไม่โชคดีเหมือนเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ได้

แต่ว่าเหมือนจอดรถไปซื้อของถูกไหมคะแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินทิ้งเอาไว้ แต่ถนนมันไม่ได้ลาดลง
ใช่ไงคือถ้าไม่ได้ลาดลงแบบนั้นอะ เอ็นไหลไม่ได้แบบนี้แน่นอน เกียร์ดีอะ เออเฟิ่งว่าเป็นเกียร์ดี
อาจจะมีบางอย่างขัดข้องแต่โชคดีในทุกอย่างเลยสำหรับเหตุการณ์นี้
เพราะว่าตรงที่ไหลไปเป็นสี่แยกพอดี อ๋อค่ะ แล้วก็โชคดีที่รถไม่วิ่งมาแบบเยอะพลุกพล่าน
ใช่ ตรวจสอบให้ดีแล้วกันก่อนลงจากรถแล้วก็ไปที่ทางลาดอะไรเงี้ย

พักแล้วก็จริงแล้วถ้าเพื่อความปลอดภัยนะ
อยู่ที่ไหนก็พักแล้วก็ดึงเบรกมือด้วยแล้วก็กัน
ใช่จริงนะคะ แม้รถติดในถนนปกติเนี่ยค่ะ
บางทีเกียร์เอ็นถนนเราไม่รู้ว่ามันลาด
ก็มีแบบรถไหลเหตุการณ์หลายครั้งเหมือนกัน